คุณผู้ชมครับผมมีจิ้งเหรนสองหางให้ดู
เคยเห็นหรือเปล่า เอ้ยตัวเดียวดิถ้าไม่แปลกนะครับผมไม่เอามาให้ดูแน่นอน จิ้งเหรนสองหางสองตัวเหรอ
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

เดี๋ยวหาอยู่หาอยู่ คุณผู้ชมฮะจิ้งเหลนแปลกสองหางนะครับอยู่ที่บ้าน หลังนี้โอ้ย

สบายใจแล้วโอ้โหลุ้น
จบจบข่าวนี้ลุ้นตัวแข็งเลย

อายุสี่สิบสี่เลี่ยมกรอบพระอยู่

ช่างอู๊ดเล่าบอกว่าสองสามวันก่อนนะครับ

คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่ช่างอู๊ดนะนี่จิ้งเหลนนะ
ไม่ใช่ฮะคือเหลือไปเห็นจิ้งเหรนตัวนี้

พี่เขาก็เลยจับใส่ไว้ในกล่องพลาสติกนะครับ

เลขอะไรอะ มันตัวดำมาเมื่อมเลยนะ
มีรายงานว่าเห็นแปดเก้ากับสองแปดเก้า

อ๋อมันมีมันมีรอยแตกๆหยัก อ๋อเหรอ
คงวดกลางเดือนนี้ล่าสุด
ช่างอู๊ด สองพันไป

ขายไหม ไม่ขายไม่ขายแน่นอนถ้าอยู่ในมือดอมอะ

ก็ให้แล้ว แหมคุณไม่เล่นเลขไงนี่พี่เขาเอาไว้ดูเลข
มุมนี้มุมนี้มุมนี้คุณผู้ชม เออเมื่อกี้ เออ ที่เป็น รอย เออเออมันมีรอย รอยลายมันตัวมัน อ๋อตรงหัวมันเนาะ
เห็นเป็นอะไรคะแล้วแต่เลยเลยนะคุณผู้ชม
พาลงใต้ค่ะไปที่เมืองคอน
คราวนี้ปอไฮโซปอคนบนเรือ อ๋อคน

ใช่ นี่จะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ไปถึงที่วัดแล้วเห็นด้านหลังไหม
เนี่ยยอดมนุษย์อุลตราแมนตัวเดียวในโลกสูงขนาดนี้
เอามาทำอะไร แก้บน ใช่ เนี่ยเอาเครนยกมาเลยค่ะ เออนั่นสิ อ๋อเหรอ แก้บนด้วยอุลตร้าแมนเนี่ยนะ เออยังไงยังไง
ไอ้ไข่วัดเจดีไงพี่เนี่ยคุณปอตนุพัฒน์เนี่ยนะคะ
ก็โพสต์ภาพกำลังย้ายหุ่นอุลตราแมนห้าเมตรตัวเดียวในโลก
เอามาแก้บนถวายไอ้ไข่วัดเจดีที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้นะ บอกว่าอุลตร้าแมน ห้า เมตร ตัวเดียวในโลกเนี่ย
ไปขอพรไอ้ไข่วัดเจดีขอตั้งแต่สองปีที่แล้ว
แล้วสำเร็จตามเป้าหมายทีนี้ทำไงอะหาที่สร้างไม่ได้
ไม่มีใครรับงานเลยเพราะว่ามันสูงมันใหญ่มาก
ทีนี้พอหาคนทำได้ปัญหาที่ตามมาส่งไม่ได้อีก
ทีนี้พอหาได้ปั๊บจะเอาไปถวายเอาหาที่วางเอาลงไม่ได้ง่ายอีก
ท้ายที่สุดคนรู้จักค่ะมาช่วยทำให้ได้ถวายแก้บน
จบภารกิจตามที่ตั้งใจเพราะฉะนั้นใครที่ไปไอ้ไข่วัดเจดี
คิดให้ดีก่อนเอาลงนะเพราะว่าปอบอกว่าติดปัญหาเยอะมาก
จุดทูบจุดเทียนแจ้งขออนุญาตลงได้เลยงงเลย
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราพยายามทำให้สำเร็จ
อันนี้ก็โพสต์ไว้ลงโซเชียลนะคะ ครับ
ส่วนคุณแคนดี้รากแก่นกับคุณสาวรรณสาครับเข้าไปทำพิธีล้างอาถรรพ์กัน
นี่ผมทองทองเนี่ย คุณแคนดี้นะปรากฏว่าอาการเธอเป็นแบบนี้ฮะอืมค่ะ
นี่คือคุณแคนดี้รากแก่นครับไปกับคุณสาวรรณสาทองวิเศษ
ไปทำพิธีล้างอาถรรพ์หน้าองค์ปู่มุจรินนาคราช
ที่สระพญานาคพระธาตุบังพวนอำเภอเมืองหนองคาย
แล้วปรากฏว่าคุณแคนดี้มีอาการแบบนี้เหมือนจะโดน
โดนจิตหลุดหรือยังไงไม่ทราบควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ ค่ะ
หลังจากจุดทูปอธิษฐานบอกกล่าวแล้วเป็นแบบนี้เลยฮะ
คุณวรรณสาต้องมาจับมาประคองไว้แล้วก็ให้ซุดนั่งลงไปแบบนี้
สักพักเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นว่า คนที่มาทำพิธีสวดให้
แล้วก็ตักน้ำมนต์มาให้คุณแคนดี้รูปหน้ารูปหัว
นั่นคืออาจารย์วินไทยฮะสักพักหนึ่งนี่คุณแคนดี้อาการดีขึ้นครับ
นี่ฟื้นแล้วลืมตาขึ้นแล้วเอาน้ำมนต์มาเอามาลูบหน้าลูบหัวให้
หลังจากนั้นก็สามารถจะไปรำถวายปู่มุจลินได้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ค่ะ
ไปดูงูสู้ชีวิตคุณผู้ชมฮะ
คราวนี้เป็นงูหลามงูหลามมันตามไปกินไก่
ไก่เนี่ยมันหนีขึ้นไปบนต้นมังคุดแล้วนะ
ตามไปอีกจะทำมีท่าไหนไม่รู้อดกินไก่ว่ะเออเนี่ยฮะ
งูหลามครับตัวนี้ยาวกว่าสามเมตรนะครับ
บุกเข้าไปในสวนผลไม้ที่ศรีชนนครศรีธรรมราชนี่ครับ

มันพยายามจะไล่กินไก่ครับคุณผู้ชม
ไก่มันก็หนีหนีหนีขึ้นต้นมังคุด

แม่ไก่มันกระโดดลงจากต้นมังคุดนะครับ

แล้วก็กู้ภัยก็จับงูได้สำเร็จ
โอ้โหงูหลามมันสู้คุณผู้ชม

ตอนก่อนหน้านี้มันหนีไปอยู่บนกิ่งไม้
สุดท้ายทำยังไงไม่ได้แล้วเอาขวานสับกิ่งไม้หักงูตกลงมา

นี่แหละฮะเรียบร้อยแล้วครับครับ
กินไก่แถมถูกจับอีก